คุณผู้ชมคะเราเล่าเรื่องเหล็กไหลมาเยอะนะคะเราก็เลยขอเล่าเพิ่มเติมอีกหน่อย
คือมีคนที่เขาบอกว่าเขาครอบครองเหล็กไหลมายี่สิบกว่าปีแล้วมีแต่โชคลาภ
กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองมากจริงๆ ที่อยุธยาค่ะนายสมเพียรพลเวียงคำ
อายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นเจ้าของร้านสมเพียรการยาง
อยู่ที่หมู่สองตำบลบ้านขวางอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณลุงสมเพียรบอกว่ามามาดูเหล็กไหลนี่คือโคตรเหล็กไหล
สีดำก้อนใหญ่มากนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะที่วางอยู่บนพานนะคะ
แล้วก็ด้านหลังเหมือนกับมีสีเขียวคล้ายปีกแมลงทับสองก้อน
น้ำหนักก้อนละหนึ่งกิโล และนี่ค่ะมีเหล็กไหลขาว อีกหนึ่งก้อน
น้ำหนักสองกิโลกว่าใส่พานตั้งโต๊ะบูชาเอาไว้อยู่ในห้องพระเครื่องนะคะ
คุณลุงสมเพียรบอกว่าครอบครองโคตรเหล็กไหลมายี่สิบกว่าปี ได้รับมาจากพระอาจารย์รูปหนึ่งนะคะ
ซึ่งได้เดินทุดงเข้าไปในป่าเขาไปเจอเหล็กไหลอยู่ในถ้ำ
ลักษณะสีดำคล้ายนินเลยได้อันเชิญมาแล้วก็มอบไว้ให้
พอครอบครองเนี่ยค่ะลุงสมเพียรบอกว่าในวันขึ้นสิบห้าข้ามของทุกเดือน
นำเหล็กไหลมาส่งน้ำบูชาด้วยน้ำผึ้งแล้วเกิดสิ่งมหัศจรรย์จริง
คุณลุงสมเพียรบอกว่าเหล็กไหลงอกค่ะงอกออกมาเป็นสีเขียว
คล้ายกับปีกแมลงทัพก็เลยอันเชิญมาคล้องไว้ที่คอ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ห้าหลายรอบมาก
คุณลุงบอกหลายรอบมาก เหล็กไหลขาวค่ะ อืม
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณลุงสมเพียรบอกว่าฝัน
ว่ามีวัดพระดังมาบอกให้เดินทางไปหาที่สถานที่ภายในฝันเนี่ยนะ
ไปเจอกับเหล็กไหลเยอะมากเลยก็เดินทางตามความฝันไปเลยนะคะ
เป็นวัดในอำเภอกองหินจังหวัดสระบุรีนะคะแล้วเจอเหล็กไหลจริงเหมือนในฝันเลย
เป็นเหล็กไหลสีขาวก็เลยนำมาบูชาเมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็เดินทางไปที่วัดแห่งนี้อีกรอบหนึ่งที่อำเภอหินกองจังหวัดสระบุรีนี่แหละ
ก็เจอเหล็กไหลขาวอีกเจออีก ไปทีไรเจอเมื่อนั้นก็นำมาบูชาคล้องไว้ที่คอ
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณลุงสมเพียรก็บอกว่า
ก็ขอวงเล็บไว้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ